สู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้จับตาดูให้ดีนะครับ
เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของแม่สำลีจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงิน
ไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่
เอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ทำการบ้านมาดีไหมครับเต็มร้อย

ตาล่ะ สี่สิบ
เอาล่ะจะยังไงก็แล้วแต่ช่วยกันให้สุดตัวนะใช้โอกาสให้เต็มที่นะครับ
เรามาแล้วนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญแม่สำลีมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งกระชายเรื่องที่สองจังหวัดพิจิตรเรื่องที่สามวัดกิจวินัยวันนา
เรื่องที่สี่พุ่มพวงดวงจันทร์เรื่องที่ห้าไทยรัฐทีวี
เลือกเรื่องกระชายค่ะ แม่สำลีเลือกเรื่องแรกคือเรื่องกระชายครับ
จ๋าทำอาชีพรับจ้างส่วนมากนี่ก็คือจ้างไปขุดกระชาย รับจ้างขุดกระชาย
ในการขุดแต่ละครั้งเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างครับแม่ ขุดขึ้นมาจากดินแล้วก็แกะให้เกลี้ยง
เอาดินออกพอสมควรแล้วก็เอารากออกเอาคานออกแล้วก็ล้าง
เอาละก็เกี่ยวกับเรื่องของกระชายนี่แหละนะครับที่มันเป็นอาชีพของแม่นี่แหละ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ พร้อมค่ะ
กระชายมีกระมังน้ำเปล่าอยู่สองใบนะฮะแล้วก็กิโลนะครับ
แล้วก็กระมังสำหรับ ชั่งน้ำหนักกระชายนี่นะครับ ขุดมากับมือเลย
ใช่ นี่ขุดเอามาเพื่อร่วมรายการด้วยแม่ครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยพอเราได้มาอย่างนี้แล้วเนี่ย
มันก็จะเป็นง่ายอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาด
ต้องทำความสะอาดต้องเด็ดก่อน อันนี้แม่เด็ดมามั่งยังเนี่ย
ไม่ได้เด็ด แล้วทำไมแม่ไม่เด็ดมา
ฮะ ทำไมไม่เด็ดมา ฮะ เอามารายการเกมต่อชีวิต
เพื่อที่จะมาเด็ดในนี้ เอาละวันนี้เราจะทำกันสดๆตรงนี้นะครับ ใช่
เดี๋ยวให้แม่ล้างกระชายได้ไหม คือมันเป็นอาชีพของเรา ได้
ต้องการผู้ช่วยไหมเล่า ต้องการ ฮะ ต้องการ เอาใครช่วยดีครับ
เอาลูกกับพี่สาว เอาตาดำกับพี่เหลี่ยม เชิญมาเป็นผู้ช่วยครับ
หนูเคยล้างกระชายอย่างนี้ไหม เคยช่วยไหม เคย
เคยช่วยแกะอะไรแบบนี้ด้วยเหรอลูกเหรอ ช่วยนะ ช่วยค่ะ
เอาล่ะฟังโจทย์และกติกาให้ดีนะครับโจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
ตัดแต่งกระชายแล้วล้างจำนวนสามกิโลกรัมภายในเวลาสามนาทีครับ
ป้าได้ยินโจทย์นี้ก็ป้าก็ไม่รู้ว่าป้าจะทำได้ไหมแต่ป้าก็จะทำให้สุดฝีมือ
ทำให้เต็มที่ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับพร้อมพร้อมเริ่มครับ
หมดแล้วเหรอ

สามกิโล มาต่อเร็วๆสามกิโล ให้หมดเลยแม่
พร้อมไหมพร้อมไหมไม่หมดแล้วแม่
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย

เราหลงเรานึกว่าดูเวลาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าไม่ได้ดูวัดมาตรากิโล
ป้านึกว่าเป็นเวลาที่มันเดิน
ป้ากลัวเวลามันเดินไปหนึ่งนาทีแล้วป้ารีบตีเวลาให้หยุด

ก็ขอให้โชคดีนะครับกับภารกิจแรก
โชคดีนะครับขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับ
เอาไหมฝั่งนู้น

สำลียังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าเรียมขึ้นมาตอบครับ

เรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์และเรื่องไทยรัฐทีวี

เพราะว่าป้าเรียมชอบไปทำบุญที่วัดกิวินัยวันนา

เข้าใจ

ไปครับ

ไป ไปเอา

ไม่มีเวลาไปเอาบุญใหญ่ไปสักที

เข้าพรรษาออกพรรษาทำบุญศาสตร์

ที่บ้านเนี่ยนับถือหลวงพ่อพยุงเหรอครับ จ้ะ

เกี่ยวกับวัดกิจวินัยวันนานะ

คำถามฟังให้ดีสมาธิดีนะครับ

รูปวาดที่อยู่บนซุ้มประตูวัด
มีดอกบัวบานทั้งหมดกี่ดอก

และตัวเลือกที่สี่หกดอก

ครับ และขอให้ป้าโชคดีนะครับ
ต่อไปป้าจะเลือกให้
รขึ้นมาต่อชีวิตครับ ให้น้อง

ทีวี พุ่มพวงดวงจันทร์

ได้ ขอเชิญน้องตาดำมา

ครับ หนูชอบพุ่มพวงดวง

แม่ลูกแม่นี่เหมือนแม่ไปทุกวันเลย
เอาล่ะถ้าชอบเพลงนี้
ก็ฟังคำถามของพุ่มพวงดวงจันทร์นะ
สมาธิดีเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

เนื้อเพลงที่หายไป คือคำว่าอะไร
มีหนุ่มชาวกรุงฝากความรักหมายมุ่งไม่ว่างเว้น
ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้น
ก็ไม่เห็นหวังจุดจุดจุดชม
ตัวเลือกที่หนึ่งเพียงเคียง
ตัวเลือกที่สองเคียงเพียง
ตัวเลือกที่สามเรียงเคียง

เรียง
เพลงสาวเพชรบุรีนี่หนูชอบฟังมากค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องตาดำเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สามค่ะเคียงเคียงค่ะ
ตัวเลือกที่สามเรียงเคียงครับ
เหลืออีกข้อเดียวจะได้เงินล้านกลับไปบ้าน
เพราะฉะนั้นเหลือผู้ช่วยอีกหนึ่งคนเท่านั้นในครอบครัวของเราก็คือตาอ้อน
ตาดำจะเลือกเรื่องไหนให้ตาอ้อนขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องจังหวัดพิจิตรและไทยรัฐทีวี

ขอให้โชคดีนะฮะขอเชิญตาอ้อนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาตาอยู่จังหวัดพิจิตรมากี่ปีแล้วครับ

แล้วตาตาเคยไปสการะหลวงพ่อเพชรไหม

แล้วที่ตาเคยได้ยินพวกที่ไปขอพรกับหลวงพ่อเพชรเนี่ยส่วนใหญ่เขาไปไหว้ขอพรอะไรกันนะครับ
จริงจริงจริง จริง จริง จริงๆอะจริงอะ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ทิศเหนือของวัดท่าหลวง อยู่ติดกับสถานที่ใด
ตัวเลือกที่หนึ่งแม่น้ำน่าน
ตัวเลือกที่สองถนนศรีมารา
ตัวเลือกที่สามปรายศนีย์พิจิตร
ตัวเลือกที่สี่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
เอาง่ายก่อนตาลองนึกดูว่าถ้าตาไปอยู่ที่วัดท่าหลวงอะ
พระอาทิตย์ขึ้นตรงไหนลองนึกดูดี
เคยไปวัดท่าหลวงไปเที่ยวพระดังกับหลวงพ่อเพชรพระประจำจังหวัดพิจิตร
พร้อมแล้วตาเลือกตอบตัวเลือก
ขอเลือกถนนศรีมาลาเนี่ย
ตัวเลือกที่สองถนนศรีมาลาครับ
ตอนนี้สมาชิกในบ้านก็เอาใจช่วยคุณตาอยู่

พิชิตเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่

สำหรับขายจำนวนสามกิโลกรัม

แม่สำลีทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้